สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะมาโอเค

พรำ ค่ะก็ตกทุกวันนะคะคุณค่ะ

แน่นอนเดี๋ยวก็หมดแล้ว ทำไม

ไปดูของเมียเธอที่บ้านป่ะ ไม่อยากจับ
ไปให้เมียเธอ นี่เมียไม่ค่อยทำงานให้อะ

เพิ่งตอบเรื่องสามีไปว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่าน

ฟ้า เออหนูไม่กล้าพูดชื่อเดี๋ยวกลัวโดน เมียเขาตอบ นี่ไงวันนี้ฉันเห็นอยู่ไทยรัฐเขาเอามาลงอยู่ ไทรัฐออนไลน์
เมียก็ตอบให้สามีดีมากเลยนะคะ

นี่ไงเดี๋ยวเปิดนิดนึงก่อนคุณอ่านข่าวคุณไปสิ

เอางั้นมาเรื่องแรกก่อนนะฮะเรื่องแรกก่อนแล้วคุณอย่าเพิ่งแทรกเข้ามานะ

สอนมารยาท บอกตัวเอง
ความดัดจริตและมารยาทเธอสอนตัวเธอเองก่อนนะคะ

จากกรณีนะครับชายวัยรุ่นประมาณ เจ็ดแปด คนเนี่ยนะฮะแต่งชุดไทยใช้อาวุธปืนทั้งสั้นและก็ยาวนะครับยิงในที่สาธารณะ
เหตุที่ไปเกิดขึ้นที่จังหวัดพัทลุงนะครับจนทำให้โซเชียลได้มีการแห่วิพากษ์วิจารณ์นะฮะถึงความไม่เหมาะสมนะครับ
พร้อมขอให้มีการตรวจสอบนะครับแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนตามกฎหมาย
ซึ่งต่อมาคุณผู้ชมครับพบว่าเป็นการยิงปืนในงานแต่งงาน
ซึ่งเกิดขึ้นนะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะดูที่แต่งชุดไทยนะ
เหมือนพี่หมื่นไหมล่ะ ทั้งปืนทั้งสั้นทั้งยาวเห็นไหมล่ะ
ที่ไปโดนเด็กใช่ไหมเธอ อันนี้ไม่แน่ใจอันนี้ไม่น่าจะโดนนะ

โอ้โห ก็ไม่ที่จริงไอ้ข่าวยิงปืนเนี่ย

ท่านเป็นผู้กำกับสถานีภูทรเขาชัยสนเนี่ย
ก็ได้มีการออกมาเรียกเจ้าบ่าวคนดังกล่าวนะครับ

มาให้สอบปากคำที่โรงพักนะครับ

ที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสี่ห้า

แล้วก็เก้ามอมอประมาณสี่สิบปลอก

ขณะที่กลุ่มวัยรุ่นนะฮะได้สวมชุดไทยเนี่ย
ก็พบว่าอยู่ในขบวนขันหมากของฝ่ายเจ้าเบ่า

พร้อมจะได้ทำการตรวจสอบประวัติ
ก่อนจะเรียกตัวเนี่ยนำมารับทราบข้อกล่าวหานะฮะ
ครอบครองอาวุธปืนพกพาอาวุธปืน

อันนี้พี่เสกถือว่าเบาเลยครับ เบาสิ

แต่อันนี้คือเขาเจ้าบ่าวนี่ก็สี่สิบนัด สี่สิบ

ผมอยากให้ลูกกระสุนปืนตกใส่หัวมดดำด้วยกัน

ที่ได้นั่งอยู่คนเดียวแล้วไปไหนก็ไป เออฉันนั่ง
นี่ จะให้อ่านไหม อะไร

ตอบกลับพูดเองก็อายเอง
โถพระเจ้าช่วยกล้วยทอด

หนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอย

ในเชิงชู้สาว

ล่าสุดเจอผู้จัดสาวเมย์

ปะธิดากำเนิดพลอย เอาเคล็ด

เปลี่ยนเป็นปะนิดากำเนิดพลอย
นักข่าวว่ารู้สึกยังไงบ้าง
มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปเสียงที่ตอนนี้มีคนเขาแชร์กันเยอะแยะไปหมดนี่
นางบอกเป็นคลิปของผู้หญิงสองคนคุยกันถึงกับพี่หนุ่ม
ซึ่งเป็นบุคคลที่สามเรื่องพี่หนุ่มเนี่ย
ก็ได้เล่าให้ฟังเหมือนกันอ๋อนี่ก็นางเล่าให้เมียนางฟังแองจี้

แล้วผู้หญิงคนที่พี่หนุ่มคุยเมย์ก็เคยได้ยินพี่หนุ่มคุยโทรศัพท์เหมือนกัน
ก็ผู้หญิงเมาส์กันประมาณว่าฉันสวย
สามีเป็นข่าวเมียรู้สึกยังไงบ้าง

ไม่ รู้สึก ค่ะ อันนี้เมย์อยากรู้เหรอ เอา ไปนั่งอ่านเองไหมล่ะ เหรอ อันนี้ ไม่ใช่เรื่องจริงแต่คิดว่าคนที่เสียหายน่าจะเป็นผู้หญิงมากกว่า อ้าวก็เขารู้ กันทั้งนั้นน่ะแล้วไงแล้วไง เออเขาตอบว่าไง ไม่อยากรู้เอาก็เห็นคุณอ่านตบปากตอบว่าไงอะ
เพราะว่าไม่ใช่เรื่องจริงแล้วก็เขาเอามาพูด
เมว่าตัวผู้หญิงเขาจะอายเองมากกว่าที่เหมือนกับเราเมาส์ไม่ใช่เรื่องจริง
แล้วมันหลุดออกไปเขาก็ไม่น่าทำเพราะว่าทำแล้วเขาก็อายเอง
เลิศไหม เมียเก่งไหม เหรอ

เธออย่าแอปเพราะว่าแอปทักษะออนเข้ามานั่งดูรายการอยู่เธออย่าแอปเยอะ

แอปทักษะออนเขามานั่งดูรายการอยู่

คุณแอฟ นี่คุณแอฟเข้ามานั่งดูรายการ
อีกคนนึงไงคุณแอ๊กกับคุณอะไรนั่นน่ะ

เชื่อใจผัวไหมเขาถามอย่างนี้เชื่อใจสามีไหม
ก็ไม่เกี่ยวว่าเชื่อใจหรือไม่เชื่อใจหรอก
แต่ว่าเราเลือกคนเราดูแล้วเราวิเคราะห์ไง
เราไม่ใช่อยู่ดีไปเรื่อยมันไม่ใช่ก็ไม่ใช่ว่ะ
นี่นี่ภูมิใจใช่ไหมเนี่ยดูด้าน
แค่รู้สึกแบบจะอ้วกเราเลือกแล้ว
สัจจะมันไม่มีในหมู่โจรหรอกมดดำเลย
กลัว เปลี่ยนข่าวจริงๆข่าวนี้ก็ไม่ได้มีให้อ่านเอากล้องห้วยไร่ ชีวิตคุณนั้นเขามีอ่านข่าวให้อ่าน กล้องห้วยไร่แต่
สอนตัวเองก่อนอย่ามาทำเป็นดัจจริตให้มากนักนะฮะ
กลับมาเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกว่าที่จริงแล้วก้องห้วยไร่เนี่ยจะต้องไปแสดงคอนเสิร์ตคู่กับโตโน่ ที่ยุโรป อืม
ซึ่งโตโน่ก็ได้เงินปุ๊บแต่คราวนี้กล้องห้วยไล่ก็แบบว่าเฮ้ยเหมือนอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อน
ก็เลยเรียกประเทศละสามหมื่น สามหมื่น สามหมื่น สามหมื่น

ก็คือขอไปเที่ยวแหละก็เหมือนติ่งไปติ่ง
เขาก็ไปทำโปรโมทว่ามีโตโน่ด้วยแล้วก็มีกล้องห้วยไล่ด้วย
แต่แบบคนทั่วไปเลยเนี่ยที่ผ่านมาเพลงนาคีเนี่ยมันดังเหลือเกิน
คนที่ยุโรปเขาก็อยากไปฟังกันแบบสด
ปรากฏว่ากล้องไม่เดินทางไป
แล้วโทรไปแจ้งเขาก่อนเนี่ยแค่สองวัน

คนที่ไม่ได้อยากจะดูโตโน่เขาอยากไปดูกล้องเนี่ย

บางคนเนี่ยถึงขั้นหมดเนื้อหมดตัวเลย
เพราะเก็บหอมรอมริบ ถูกเพื่อจะจัดคอนเสิร์ต ก็ตกใบหนึ่งเท่าที่ถาม บัตรมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ

ได้จัดงานเดียวเขาจัดสิบเอ็ดคอนเสิร์ต
เวลาไปทีเนี่ย ใช่ถูก ไม่หมายถึงว่าคนจัดใช่ไหมอ๋อคนจัดใช่ไหม อ๋อคนจัดคนจัด มันอ่านเนี่ยเราต้องแปลไป ด้วย นะฮะ คือคนจัด แล้วเธอจะแล้วเธอคิดว่าใครหมดเนื้อหมดตัว เออ คนจัดก็เข้าใจ เอาก็เมื่อกี้
เขาบอกว่าไง ฉันก็เข้าใจแต่เผอิญฉันแปลเร็วไงก็เลยเออ เมื่อกี้แกไม่ได้พูดคำว่าคนจัด แก คือคนจัดที่นู่น เออ
คือเรื่องคือเรื่อง
เอางี้ไปดูกล้องสัมภาษณ์ก่อน โอเค

พี่น้องแฟนเพลงแล้วก็ผู้จัดนะครับ

กินข้าวกันแล้วก็พูดคุยกัน

ผ่านผมได้เลยผ่านผู้จัดการผมได้เลย

ก็คือเรื่องของเรื่องคือกล้องเนี่ยโทรศัพท์ไปบอกเขาก่อน
สองวัน ซึ่งโอเคล่ะถ้าสมมติ สามคนผู้จัด ถูก อันนี้คุณไปฟังจากที่ไหนมา
มาคุยกับฉัน ผู้จัดคอนเสิร์ต ผู้จัดไหน ผม จัดคอนเสิร์ต
คุยกับกล้องมาแล้ว แต่ผมไม่พูดผมพูดไม่ได้ ผมรับปากเขามาว่า อะเดี๋ยวก็มาแย้งกัน
พูดไม่ได้ โอ้หนุ่มก็ไปเดินเล่นให้ถนนรถชนเล่น
แถววิภาวดีปะถ้าหนุ่มดัดจริตถ้าหนุ่มจะดัดจริตขนาดนั้นจะไปรับเงินเขาทำไมไปเดินเดินให้โฉบเฉี่ยวเล่นไป พูดไปคุณพูดไป คือ อู้ตายแล้ว

แต่วันนี้คือถ้ากล้องอะมาเจรจากับเขา แล้วก็โอเคแหละอาจจะเสียแบบว่าประเทศหนึ่งที่เขาโดนแบบว่าหักไป เขาโอเคแต่ยี่สิบล้านจริงๆอะเขาไม่ได้ อืม อืม อ่า
สามประเทศที่เขามากันเนี่ย เพื่อที่อยากจะคุยกับกล้องเท่านั้นเอง แถบยุโรป
ซึ่งกล้องก็ยังไม่ติดต่อครั้งหนึ่งเขาแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ด้วยการที่จะให้กล้องเนี่ยทำคลิปกล้องก็ทำคลิปสั้นซะเหลือเกินส่งไปให้เขา
แล้วก็แบบว่าไม่มีคำตอบอะไร ไม่มีคำตอบอะไรซึ่งเขาอะก็เสียความรู้สึกเหมือนกัน
ทั้งหมดที่เขามาเนี่ยส่วนหนึ่งที่จริงก็ไม่ได้มาเอาเรื่องกล้องอย่างเดียวหรอก
มาเซ็นสัญญาก๊อตจักรพันธ์ไปเล่นด้วย ซึ่งพวก เออเดี๋ยวก๊อตจักรพันธ์จะไปทัวร์ยุโรปนะ
เจอคุณในลิฟต์ก็จำคุณได้ไหมคุณก๊อต
ก็นี่ไงก็คือปุ๊บคุณก๊อตจักรพันธ์ก็จะไปทัวร์ยุโรปเขาก็มาเอาศิลปินไปด้วย
คราวนี้ทั้งหมดทั้งมวลเขาบอกแค่ต้องการให้ก้อยก้องก้อง ก้องห้วยไร่เนี่ยออกมาเจรจากับเขากล้องกล้องกล้อง
ค่าเสียหายอะไรมันเป็นเรื่องเล็ก
แล้วสาเหตุอะไรทำไมกล้องถึงไม่ไป

คืออย่างนี้ เอานี่ผมเล่าให้ฟังสิวๆแล้วกันเอาเป็นสิวๆแล้วกันนะ
ผมเชื่อในมุมของผมนะผมเชื่อว่ากล้องเองเนี่ยคงไม่ได้มีเจตนาในการที่จะเบี้ยวหรืออะไรหรอก
แต่ปัญหาไม่ใช่ไม่ใช่รับงานที่แพงกว่า
ปัญหาอยู่ที่คนกลางในการติดต่อมากกว่า
คือกล้องเนี่ยไม่ได้ติดต่อกับเจ้าของงานโดยตรง
มีคนกลางเป็นคนที่ติดต่อให้ ตกลงว่าจะไปเนี่ยคือวันที่หนึ่งถึงสิบนะ ฮะ อ่าอ่า
วันใดวันหนึ่งที่เขาว่างแต่ปรากฏว่ากล้องเนี่ยนะฮะไปรับงานเรียกว่าไปงานใหญ่งานหนึ่งเอาไว้
เป็นงานแบบเอางานใหญ่แล้วกันที่คุณจะปฏิเสธไม่ได้ ซึ่งเขาไม่สามารถที่จะไป
แต่สุดท้ายเขาก็ปฏิเสธเพื่อที่จะเดินทาง อ่าโอเค
ไม่มีการเซ็นรับว่าเขาได้มีการรับงงรับเงิน
แต่ว่าเงินเนี่ยถูกโอนเข้าบัญชีเขาไปผ่านคนกลาง คนหนึ่ง แค่สามหมื่นบาทเอง
คนงานคนหนึ่งผมถามว่ากล้องห้วยไล่
จำเป็นไหมต้องรับเงินสามหมื่นบาททั้งที่คอนเสิร์ตเขาครั้งหนึ่งสามแสนบาท
เอาง่าย เขาอยู่กับโตโน่ ไม่ไม่จำเป็น
ตอนแรกทุกคนก็พูดนักข่าวพยายามถามประเด็นนี้แหละ
ถามว่าเพราะว่าผิดพลาดครั้งนี้เพราะว่าคนกลางหรือเปล่า
เพราะผู้จัดการหรือเปล่าสรุปทางนู้นเขาเด็ดกว่า
คืออะไรรู้ไหมเขาคุยไลน์กับกล้องห้วยไล่ตรง
พอหลังจากนั้นเนี่ยไอ้ปัญหาที่มัน อ่าไอ้ ไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นอะมันคือพอหลังจากนั้นเสร็จผมอยากจะ มาโชว์ด้วยเขาไลน์มา เขา เอาไลน์มาโชว์
ผมไม่อยากจะพูดอีกแล้วไปเดินไปไปเดินให้รถชนเล่นแถววิภาวดีไป
ตอนรถเยอะอยู่ฉันชอบชอบฝนตกเนี่ย

ผมว่าสุดท้ายแล้วปัญหาเกิดขึ้นที่คนกลางผมบอกผมว่าอย่างนั้น
จัดงานในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคนไทยที่จัดงานไม่ไม่ว่าจะในอเมริกาหรือว่าในยุโรปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งเวลาฉันเนี่ยก็เคยแบบว่ารู้เขาจะจัดกันแบบเงียบๆเพราะอะไรรู้ไหมขายบัตรกันไป
แผ่นซีดีเอาไปขายโดนจับวินาศเลยฉันนะเดินออกมากันหมดแล้วจนจะไปนอนแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้ก็แล้วกัน ไอ้นั่นยัง ใครคนนั้นเป็นใคร
อยู่ในตมยังไม่หลุดออกมาเลยทั้งวันเลยก็มันคงผ่าน
จะเหลือเหรอ แฟนเพลงที่นู่นเขาได้ซื้อได้ไง กฎหมายของที่นู่น แต่มันผิดกฎหมาย
เอาก็ได้เธอจะพูดทำไม ฟังบ้าน มาเรื่องนี้ดีกว่าค่ะ ก็เรียกว่า
เร่งการตัดสินใจกันเลยทีเดียวนะคะในการที่จะรื้อทิ้งบ้าน
ป่าแหว่งนะก็กลายเป็นเรื่องลุกลามบานปลายกันเป็นกร

กับการสร้างบ้านพักของข้าราชการตุลาการ
ในพื้นที่เชิงดอยสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่
โดยไม่มีการทำลายประชาพิจารณ์ประชาชนในพื้นที่
ทำให้เกิดกระแสต่อต้านของเชียงใหม่อย่างรุนแรง
แล้วก็ขนานนามว่าหมู่บ้านป่าแหว่ง

โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะที่บริเวณลานอเนกประสงค์
ช่วงประตูท่าแพรอำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ย
ก็มีประชาชนนะคะเครือข่ายขอคืนพื้นที่ดอยสุเทพ
แล้วก็องค์กรต่างสี่สิบองค์กรด้วยกันนะคะ

โดยมีนายธีรศักดิ์รูปสุวรรณ
หรือว่าผู้ประสานงานเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ
แล้วก็นางคำศรีแป้นไทยนะฮะ
อนุรักษ์ล้านนานะฮะ
ไปร่วมตัวไปรวมตัวแสดงพลังของคืนกัน

พร้อมกันนี้ก็ยังเปิดโอกาสให้กับกลุ่มผู้ที่มาชุมนุม
แสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย

เขาก็มีการทำการพิธีสาบแช่งกันแบบว่าสุดฤทธสุดเด็ดกันเลยนะครับ
ว่าจะขอคืนพื้นที่บริเวณดอยสุเทพค่ะ
พร้อมกับนะฮะมีเจตนารมณ์ร่วมกันนะฮะ
ที่จะรอฟังการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีว่า

ดังนั้นเนี่ยพอทำพิธีการเสร็จแล้ว
เขาก็ค่อยสลายตัวกันอย่างเงียบไปเลยทีเดียวนะฮะ

นั้นการชุมนุมในครั้งนี้เนี่ยเป็นการเอ่อ
เป็นการชุมนุมแบบสงบนะของแกนนำนะ

ก็ไม่มีนักการเมืองเข้ามาเคลื่อนไหวเลย

คนไทยคิดอย่างไรนะกับโครงการการสร้างบ้าน
พักตุลาการศาลบริเวณดอยสุเทพเนี่ย

ระบุว่าไม่เหมาะสมเพราะว่าเป็นการทำลายป่าไม้

แต่ว่าร้อยละสิบสี่ซึ่งก็มีบ้างเล็กน้อยนะ
เปอร์เซ็นต์นี้นะคะระบุว่าเหมาะสม
เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ถูกต้องตามกฎหมาย
นี่ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องไปบุกลุกหรือว่าลุกล้ำพื้นที่ป่าอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ก็มันยังให้ความอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม
แต่เขาบอกว่าร้อยละ สี่สิบหกจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าไม่เห็นด้วย
เพราะว่าจะทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณ
เมื่อถามถึงแนวทางแก้ปัญหาสามอันดับแรกกันเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็ยังมีนะคะร้อยละห้าสิบสามจุดแปดห้าระบุว่าเห็นด้วย
เพราะว่าจะได้คืนพื้นที่ป่าให้กลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม
ก็คนที่เห็นด้วยที่จะให้คืนเยอะมากเลยทีเดียว

แต่เดี๋ยวช่วงหน้าแท็กซี่ตีเนียนขอดูดวงจากลูกค้า
พอลงปุ๊บขอค่าครูหน่อย

ที่ไหนแกควรไปนะค่ะ

โอ้ยไม่เคยผ่านมือชายใดหรอกคนนี้

หน้าตบหรือเปล่าลองฟังเอาหัวเธอไปไหนแล้ว
ลืมแล้วเนี่ย พอกันเลย

เธอนับคิวเข้าใหม่ นับนะคะห้า สี่ สาม สอง ไปค่ะ

เยอะอะเมื่อก่อนเป็นคนสุภาพนะคะ

รู้คืออะไร แสดง ถ้าถ้าถ้าหนูไปทำอย่างนี้หนูไม่มีงานทำ โอเคว่าเรา โอเค เหมือนกับกล้องปิยะเลยนะ ชีวิตคือการแสดง นี่ตกลงมาอ่านข่าว

มึงเป็นคนคิด

ไม่กินยาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยนับใหม่ก็ได้

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยในกระบวนแห่ของงานบุญ

เดี๋ยวนะอะไรอะไรพวงนะ

บางทีไอ้เรื่องที่แบบว่ามันควรจะผ่านผ่านมันควรจะผ่าน
อีเรื่องที่ไม่ควรดัดจริตแต่มันก็ไม่ควรจะดัดจริตเยอะ

อก็อ่านสิวันหลังก็ขอทีมงานก็เอามาอ่านเล่นก่อน

เวลามันพูดอะไรก็ปล่อยให้มันพูดไปเราก็อ่าน

ไม่ได้
ตัดภาพมาที่เราอะทำได้ไหม ไม่ได้

คือเรื่องของเรื่องที่วัดโพชัยบ้าน
คับพวงเนี่ยนะฮะขณะที่ชาวบ้านกำลัง
ร่วมกันจัดขบวนแห่บุญประจำ

วิ่งชุลมุนคือเอาง่ายเขาก็มีการ
โปรยทานกันอะเนาะ โปรยทานกัน อ่า ใช่ ครับครับ

รถพ่วงที่ลากบรรทุกเครื่องเสียงมาเนี่ย

กลับไปทับศีรษะ เด็ก ตาย โ ถ

เด็กห้าขวบท่ามกลางความเศร้าสลดของพ่อแม่
ญาติพี่น้องทุกคนก็อยู่ในขบวนแห่นั้นหมดเลย

บอกว่าไงรู้ป่ะไม่คิดจะเอาค่าชดเชย
ไม่คิดจะเอาค่าชดใช้อะไรก็แล้วแต่

ถือว่าเป็นคดีสะเทือนใจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนมนะฮะ

แต่มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆในเรื่องขั้นตอนตามกฎหมายเนี่ยก็คืออย่างที่บอกเขาโปรยทานกัน
แต่ไอ้รถคันนี้มันเหมือนถอยหลังกลับมาพี่หนุ่มเข้าใจหนูไหม
คือเด็กมันก็ไม่รู้หรอกว่าล้อรถมันจะไปทางไหนเด็กมันก็เห็นไอ้เหรียญเนี่ยตกอยู่ตรงนู้นนี่
เด็กด้วยเด็กเด็ก ห้าขวบ วิ่งไปเก็บเหรียญ เพราะเหมือนกับการเข้าโบสถ์เข้าวิหารจะต้องมีการโปรยเงินโปรยทานก็ไปวิ่งไปเก็บ เออ
อีรถคันนี้มันก็ไม่เห็นเด็กหรอกคือเด็กสี่ขวบห้าขวบคือเด็กตัวเล็กก็ไปเหยียบเขา ไปเหยียบเขา ตัวเล็ก
พ่อแม่เองก็กำลังลำวงกำลังอยู่ในในในความสนุกสนานก็ไม่ทันเห็นรู้อีกทีตอนลูกร้องแล้ว
ไปทับตรงส่วนไหนของเด็ก บนหัวเลย ฮะคืออย่างที่บอกว่ามันเป็นขบวนอะมันเป็นงานลื่นเริงของไปทับศีรษะจนในที่สุดเด็กเสียชีวิต ศีรษะเลยไงนะ
พ่อแม่ก็ทำอะไรไม่ถูก นี่นะคนขับนะโดน เป่า เป่า แอลกอฮอล์ อะเออเขา ก็ต้องเป่าว่า มี แอลกอฮอล์ ไหมแอลกอฮอล์ ก่อนหรือเปล่าแล้วก็ได้ดำเนินคดีตอนที่ตำรวจได้แจ้งความผิดนะ
ข้อหาคือหนึ่งกระทำการประมาทโดยทำให้คนอื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตามกัน
แต่มีการปล่อยชั่วคราวเนื่องจากผู้ต้องหาเนี่ย
รายงานตัวต่อตำรวจไม่ได้หนีไปไหนเลย

และอีกที่อีกอย่างหนึ่งคือตำรวจอยู่ณจุดตรงนั้นเลย
ชดเชยชดใช้ก็เป็นการที่

เพราะว่าเนี่ยเขาไม่มีใครตั้งใจให้มันเกิด
เขาไม่ได้เรียกร้องเลยว่าต้องเยียวยาเท่าไหร่
แล้วก็ที่สองทั้งสำคัญคืออะไรรู้ไหม ครับ
คนขับรถกับญาติพี่น้องเด็กเป็นญาติพี่น้องกันหมดเลย
อยู่ในหมู่บ้านระแวกเดียวกันหมดเลย
ขอแสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวของน้องด้วย
ก็เป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครให้อยากเกิดขึ้นนะฮะ

แต่เป็นความตั้งใจนะครับของแท็กซี่คนหนึ่ง
เขาบอกตีเนียนดูดวงให้กับผู้โดยสารที่ขึ้นมา
แล้วก็บังคับให้จ่ายค่าครูด้วย
คือนั่งรถพร้อมดูดวงเปิดเผยขึ้นนะฮะ
คนขับแท็กซี่ตีเนียนนะครับอ้างดูดวงให้กับผู้โดยสาร
ต้องจ่ายค่าครูเพิ่มอีกสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หากไม่มีให้นะฮะก็จะไล่ให้ไปกดเงิน
พร้อมบอกว่าตัวเองดูดวงให้แล้ว
ไม่ให้ค่าครูเนี่ยจะทำกันได้ไง

เดี๋ยวนี้หมอช้างหมอลักษณ์ต้องไปขับแท็กซี่

โดยตั้งแต่ขึ้นเนี่ยนะครับคนขับเนี่ยก็บอกว่า
จะขอขับอ้อมหน่อยนะเพราะหนีรถติดในอุโมง
แต่สักพักเนี่ยก็กลับเข้าสู่เส้นทางปกติ
ต่อมาคนขับก็เริ่มบทสนทนานะฮะ

เกิดเดือนอะไรปีอะไรเดือนอะไร

แล้วก็บอกว่าวันเดือนปีเกิดหนูเปิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
แท็กซี่บอกเดี๋ยวจ่ายค่าครูด้วยนะ
ดูให้เรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวจ่ายค่าครูให้นะ ทางทางทางคนนั่งก็บอกค่ะเดี๋ยวจ่ายให้ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เออ นะฮะเท่า ไหร่อะ ออกค่าครู เป็นเอ็กซ์ตร้า อ้าวยัง เชื่อเห รอ

แท็กซี่ก็ให้พรยาวเหยียดเลย
แต่ตอนกำลังจะจ่ายค่ารถเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ด

อีกสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่าครูด้วย

น้องก็เลยตอบไปว่าหนูมีอยู่แค่ร้อยเดียว

หน่อย จริงบอกดูดวงแล้วเนี่ยจะไม่ให้ค่าครูได้ยังไง
มันจำเป็นไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ศักดิ์สิทธิ์
ผู้โดยสารก็โต้กลับมาบอกว่าเงิน

ได้ไหมคนขับแท็กซี่ก็ก็ได้เอามาแล้ว
สรุปค่าครูเหลือ สามสิบ บาท เหลือ สามสิบ บาทรวมค่ารถอีกเจ็ดสิบกว่าบาท เก็บเงินไม่อยู่ใช่ไหมนี่ไง ก็ทุกคนก็เก็บเงิน

ซึ่งซึ่งก็

เขาก็โชคดีเขาลงตรงที่มีคนเยอะพอดีก็เลย
ถ่ายรูปแท็กซี่คันดังกล่าวไว้ได้ ไปไปให้ เออหากินแปลก

เหรอเอ็กซ์ตร้า เออดูดีนะ

อาจจะเป็นลูกศิษย์ของช้างหรือเปล่า อีบ้า
เห็นขึ้นไปดูดวงให้แอร์บ่อย

ไม่ได้สิหมอช้างนี่วันใส่เสื้อชาแนลบ้างใส่เสื้อ อีเซมิยาเกะไงเธอ

งเลยตามตัวที่เดินขึ้นเครื่องนี่

เอารูปขึ้นแบบหน้าแบบสมัยก่อนก็ไม่ได้นะ

ทำไมไม่ใส่ชุดสินแสยาวเธอ

ฉันน่าเจอหมอช้างครั้งแรกเลยนะ

อาจารย์ครับขอยืมรองเท้าดูผมหน่อยได้ไหม

เรื่องราวนี้เกิดที่ เมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย ในมหาวิทยาลัย
เป็นมีสารเคมีรั่วมา
สำนักข่าวต่างประเทศนะฮะก็รายงานมาว่านะ
เกิดสถานการณ์วุ่นวายมากในมหาวิทยาลัยสถาบันเทคโนโลยีเมลเบิร์น

บอกว่าหลังจากที่นักศึกษาแล้วก็เจ้าหน้าที่หลายคนเนี่ย
กลิ่นเหม็นเหมือนมันเป็นสารเคมีอะไรเนี่ย
รั่วออกมาเนี่ยนะฮะภายในห้องสมุดนะ
จนตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยนะ
ก็ต้องได้ดำเนินการอบพยพอาจารย์นักศึกษา
รวมทั้งหมดห้าร้อยคนให้ออกไปจากนอกสถานที่นั้นเลยนะ
ตามแถลงการสำนักงานดับเพลิงเทศบาลนครเมืองเมลเบิร์นเนี่ย
เขาก็บอกว่าอาคารหลังนี้นะมันจะมีอะไรที่เกี่ยวกับสารเคมี

เขาก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่อบพยพคนไปให้หมดเลยทีเดียว
มาพบความจริงว่าไอ้กลิ่นอันนี้เนี่ยนะหากันแทบตายเนี่ย
มันจะเป็นกลิ่นของจากสารเคมีใดนะ
เพราะมันคือกลิ่นทุเรียนเน่า
คุณไว้ทำไม ไม่ทำไมทุเรียนเน่ามันจะเหม็นอะไรขนาดนั้นต้อง
อพยพเด็กนักเรียนเพื่อทุเรียน มันแรงมาก ฝรั่งมันก็คงจะแบบ
ว่าอี้เธอเข้าใจคำนี้ไหมเหมือนเวลาเรา
เรียบร้อยนะแล้วก็เข้ามาได้
ใครมันเอาทุเรียนไปเก็บไว้ในนั้นวะ
ก็เป็นชาวเอเชียไหม เอเชีย
เออเนอะพักก่อนพักก่อนนะฮะ
ช่วงหน้าที่เขาบอกอ้ำพัชราภามีแฟนใหม่แล้วจริงไหม
ต้องถามกัญชัยกำเนิดพลอยจะมาแฉให้ฟังนะฮะ
ไม่รู้รวมถึงวันนี้เห็นบอกว่ามี
คุณดูแขกรับเชิญในห้องส่งเราวันนี้
ดูก่อนเลยวันนี้นะเต็มจริง

ตุ๋ยเขามารวมตัวทำอะไรกัน นี่ เขามาดูดูดูดูนี่
เขามารวมตัวคุณแอฟครับคุณแอฟครับหันหน้ามาหน่อยครับ
คุณแพทย์นับประพาคุณแอฟนะครับ คุณปุ้ยนะ